อีกหนึ่งเรื่องเป็นดราม่าในโซเชียลคุณผู้ชม

ไม่ใจร้ายใจดำอมหิตเหลือเกิน

ลุงเห็นหมามันตายอยู่ข้างทางลุงแก่แล้วอุ้มไม่ไหวก็เลยผูกมันแล้วก็ลากมันไปทิ้ง

แต่คนไม่ทราบคุณผู้ชมก็เอาภาพไปโพสต์ไปแชร์คุณลุงก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับ

นี่คุณผู้ชมก็คือใครเห็นนะก็ต้องคิดเหมือนคนที่พูดในคลิปแหละ

คือเป็นคลิปที่ชาวโซเชียลเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
คือเอ๊ะทำไมมันไม่เหมาะสมแบบนี้ทำไมใจร้ายทำไมโหดเยี่ยม

คุณลุงขับรถกระบะลากหมาไว้กับท้ายรถ
ขับไปตามถนนบริเวณตำบลทัพพึ่งอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
แม้จะมีคนพยายามบีบแตรให้หยุดให้จอดแต่ว่าคุณลุงก็ไม่ได้จอด
ทีนี้คุณลุงที่ว่าก็คือนายเทิมงุ้นทองนะคะวัย แปดสิบสี่ ปี

ผู้สื่อข่าวเราก็ติดตามตัวแล้วก็ไปสอบถามเลยว่าลุงมันเกิดอะไรขึ้น
ลุงบอกว่าเออลุงก็ลากจริงอะลุงไม่ได้โกหกว่าลุงไม่ลาก
ลุงลากจริงแต่ไอ้สุนัขตัวนั้นมันตายไปแล้ว
คือมันตายก่อนที่ลุงจะไปเจอนะ
ก่อนหน้านั้นนานแล้วคือลุงแกเล่าให้ฟังนะคะว่าวันเกิดเหตุ
คือสิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยมีสุนัขตัวใหญ่สีดำนอนตายอยู่ปากทางเข้าบ้าน
ซึ่งตัวคุณลุงเองก็จะมาใส่บาทบริเวณหน้าบ้านทุกเช้า
ก็เลยเห็นก็มารอดูนะว่าเจ้าของสุนัขเนี่ยจะเอาไปฝังหรือเปล่า
หนึ่งวันผ่านไปก็ยังไม่มีใครรับผิดชอบ
ก็กลัวว่าโอ้โหมันทางเข้าหน้าบ้านอะเดี๋ยวถ้าเกิดหนึ่งวันสองวันมันเริ่มอืดเริ่มเน่า
มันก็จะเหม็นก็เลยใช้ไม้งัดสุนัขขึ้นมาจากพื้น
แล้วก็เอาเชือกผูกกับกันชนท้ายกระบะ
คุณลุงบอกว่าลุงก็แก่แล้วแปดสิบกว่าจะเก้าสิบอยู่แล้ว
อุ้มตัวใหญ่อย่างนี้ไว้ขึ้นท้ายรถกระบะมันไม่ไหว
ก็เลยต้องจำใจผูกแล้วก็ลากไปทิ้งแบบนั้น
เนี่ยวันค่ำมันก็ไม่มีคนเป็นเจ้าของเอาไม้งัด ไม้ผมทำมาฝรั่งกิ่งฝรั่งอะ
ควายมันงอก็งัดให้มันลอย ก็
เชือกก็ไปผมต้องสายถุงฮะผมเป็นหม่ำบ้าก็เอารถไปจอด ก็ เอา
บ้านรถ มาคันชนท้ายรถ แล้วก็จะเอาไปทิ้ง เอาไปที่ ยกไม่ไหวแล้ว แกก็จะยกไหว แล้วทำไมลุงไม่ยกใส่ไว้กระบะ อ๋อยกไม่ไหว
เปล่านะหมาตัวใหญ่อ้วนตับเลย ของเราไม่ใช่หมาล่วงอะหมาตายอะเออ แล้วลุงก็ไม่ยั้ง
ลุงบอกโอ้ยกไม่ไหวหรอกหมามันอ้วนตับเลย
ตัวมันใหญ่ยังถามผู้สื่อข่าวเลยเรายกไหวเปล่า
ได้ยินเสียงแตรนะแต่ว่าก็ไปเรื่อยแล้วก็ไม่ได้จอด
จะเอาไปทิ้งนะฮะลุงก็บอกว่าตัวเองเนี่ย
ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายสุนัข
หรือทำให้คนรักสุนัขสะเทือนใจแต่

จะเรียกภรรยาไปช่วยก็ภรรยาเป็นอมพลึกนะฮะ

ก็เลยใช้วิธีลากนี่แหละจะนำสุนัขไปทิ้ง

สุดท้ายบอกว่าย้ำนะทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ลุงไม่ได้ฆ่ามันคือมันตายแล้วนะฮะ

คลิปก็ถ่ายมาครึ่งเดียว
คลิปก็ไม่เต็มบางคลิปก็ตัดต่อ

มันพูดยากจริงอย่าเพิ่งรีบตัดสินใคร